สองสาวโรงงานสาวฉันธนาค่ะคุณผู้ชม
เขาก็อยากมีลาบมีโชคเหมือนกันนะฮะ
เข้าไปที่วัดวัดนิเทศราชประดิษฐ์ที่
คลองสิบสามลำลูกกาไปให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ย
เจิมมือให้เสริมสิริมงคล

เพราะในฝ่ามือมีตัวเลขปรากฏออกมาด้วย
ไม่เชื่อคุณผู้ชมลองฟังจากหูท่านเองนะคะ

ใช้จักรยานในการรับชม

ถ้ามันชัดไงถ้ามันชัดปั่นไปซื้อได้เลย

ดวงใครดวงมันดวงคนนั้นจริงเลยนะคะ
หลวงพ่อบอกว่าวาสนาดีมีโชคมีลาบนะคะ

ท่านท่านต้องจ้องตาเอาเองนะ
จ้องตาแล้วก็จ้องที่ฝ่ามือของคุณผู้หญิงทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ
เป็นสาวโรงงานค่ะมาขอโชคขอลาบ
คือถามว่าทำไมต้องมาที่วัดที่นี่ที่นี่นะคะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาฝันถึงไอ้ไข่
แล้วคือดั้งเดิมนับถือองค์พญานาคอยู่แล้ว

ก็เลยตัดสินใจมาที่วัดนี่ค่ะ

แล้วก็ให้เจ้าอาวาสท่านเจิมมือให้เสริมสิริมงคล
แล้วรู้ไหมก่อนที่จะมาเจิมนะ
ระหว่างที่เดินเข้ามาในวัดนะตั้งแต่ก้าวแรกก้าวเข้ามาเลยนะ
รู้สึกอะไรไหมขนแขน stand up
คนลุกสู้ คนลุกสู้เลยนะคะ
รู้สึกโอ้รู้สึกขนลุกมาก
พอเดินใกล้มาใกล้กับรูปร้อยไข่
คราวนั้นแหละยิ่งขนลุกไปอีกนะคะ

ก็เลยเชื่อว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่
จะโดนบันดาลให้เธอถูกรางวัลงวด สิบหก ตุลาคมนี้แน่นอนนะคะ
ที่วัดแห่งนี้นะคะก่อนหน้านี้มีผู้ชายคนหนึ่ง
ขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่แล้วปรากฏว่ากลับไป
งวดที่แล้วหนึ่งตุลาคมถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
จำได้ไหมแปดสามงวดที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้ก็คือเดินทางมาแก้บนเหมือนกันพร้อมพาลูกสาว
ลูกสาวเนี่ยเป็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ
คุณสรุดาก้อนไฟล์นี่ค่ะพามากราบไหว้ขอพรขอไอ้ไข่บ้าง
เผื่อจะได้จะโดนเหมือนคุณพ่อนะคะแล้วก็มีการจุดทูปเสียงทาย
ปรากฏว่าได้เลขอะไรลองดูซิ
เลขทูปเสียงทายอ่านี่อะ โอ้โหถ้าชัดอย่างนี้
ให้พี่สุประโชคดูเลยพี่สุประโชคครับ ผมเห็นตัวหนึ่ง
แล้วเราจะได้รางวัลได้ไหมตัวเดียวเนี่ย ไม่พอ อดแล้ว ไม่ได้ เออ
มีทูปเสียงไทยมีให้ล้วงนะคะแล้วก็อ่างนมลนะคะ